ท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายสุพนัสมีนชัยนันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตเก้าพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับวันนี้ผมคาดหวังจะได้เห็นอนาคตของประเทศไทยเปลี่ยนไปอย่างก้าวกระโดด
ด้วยนโยบายของพรรคที่หลายคนบอกว่ามีประสบการณ์ มีความรู้ความสามารถ มีวิสัยทัศน์ เพราะเคยเป็นรัฐบาลมาก่อน
แต่พอฟังแถลงนโยบายแล้วผมรู้สึกผิดหวังและเสียดายโอกาสแทนพี่น้องประชาชน
เพราะผมมองไม่เห็นอะไรเลยครับในนโยบายชุดนี้โดยเฉพาะด้านสาธารณสุขที่ทั้งกว้างกลวงไม่ชัดเจนไม่มีเป้าหมายครับ
สิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากคือการแก้ไขระบบสาธารณสุข ลดภาระบุคลากร ปลดล็อกสิทธิ์และสวัสดิการอันชอบธรรมให้กับพวกเขาครับ
เพราะบุคลากรคือหัวใจหลักและเป็นฟันเฟืองหลักที่ทำให้ระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคและทุกนโยบายของท่านเดินต่อได้
แต่เชื่อไหมครับทุกวันนี้บุคลากรทางการแพทย์ยังถูกใช้งานหนักเกินกว่าสิ่งที่คนคนหนึ่งควรทำครับ
ทำให้มีบุคลากรไหลออกจากระบบจำนวนมากทำให้ศักยภาพในการรับคนไข้ลดลงครับ
ท่านประธานครับ ทราบไหมครับว่าบุคลากรในโรงพยาบาลนั้น มีทั้งหมอพยาบาลเภสัช intern เทคนิคการแพทย์ นักโภชนาการ ผู้ช่วยพยาบาล คนขับรถฉุกเฉิน ธุรการบัญชีประชาสัมพันธ์ ยามและแม่บ้าน
แต่นโยบายกว่า สิบสี่ หน้าของท่านกลับไม่ได้ให้ความสำคัญกับบุคคลเหล่านี้มากพอ
ในแถลงนโยบายท่านระบุเพียงแค่ว่าลดภาระงานบุคลากรทางการแพทย์รวมแล้วเจ็ดคำสั้นๆครับแค่นั้นครับ
นี่เหรอครับคำมั่นสัญญาจากรัฐบาล ฟังแล้วเหมือนเขียนยัดๆลงไปให้มันมีเฉยๆ เดี๋ยวทำนิดทำหน่อยก็จบๆกันไป อย่างนั้นหรือครับ
ไม่มีรายละเอียด ไม่มีแนวทางที่ชัดเจน ไม่มีเรื่องของรายได้ ความมั่นคง สิทธิ สวัสดิการ ระบบกฎระเบียบต่างๆ และพรบที่เกี่ยวข้อง
จนผมสงสัยครับว่ารัฐบาลรู้หรือไม่ปัญหานี้มันร้ายแรงขนาดไหนและส่งผลกระทบต่อชีวิตของประชาชนคนไทยอย่างไร
วันนี้ผมมีคลิปสั้นๆคลิปหนึ่งครับที่จะสะท้อนสถานการณ์ปัจจุบันของระบบสาธารณสุขไทยว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเรากำลังเผชิญกับอะไรอยู่
เดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่เปิดคลิปด้วยนะครับ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่รอการรักษาจนเสียชีวิตด้วยนะครับ
ท่านประธานครับความสูญเสียที่เห็นผมขอแบ่งปัญหาระบบสาธารณสุขไทยออกเป็นสี่ปัญหา
เพื่อให้รัฐบาลรับไปแก้ไขดังนี้ครับ
ปัญหาที่หนึ่งคือการขาดแคลนบุคลากรและภาระงานที่หนักเกินไปกระทบกับคุณภาพการรักษาคนไข้
และนี่คือระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่สุดของระบบสาธารณสุขไทย
ทั้งประเทศไทยเรามีแพทย์ทั้งหมด หกหมื่นหกพัน คน แต่ที่ทำงานอยู่จริงประมาณ ห้าหมื่นถึงหกหมื่น คนเท่านั้นครับ
ส่วนแพทย์ในระบบของรัฐจะเหลืออยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน คน
แต่ภาระที่ต้องดูแลชีวิตของคนไทยและแรงงานข้ามชาติที่อยู่ในระบบรวมแล้วกว่า เจ็ดสิบ ล้านคน
ท่านประธานทราบไหมครับที่ต่างประเทศเวลาเขาวัดศักยภาพในการให้บริการ
ตัวเลขหนึ่งที่สำคัญมากคือตัวเลขหมอต่อประชากรครับ
ส่วนของไทยก็คือ สองหมื่นสี่พัน ต่อ เจ็ดสิบ ล้านคน หรืออยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ต่อ สามพัน คนครับ
ของเขาจะอยู่ที่ หนึ่ง ต่อ สองร้อยแปดสิบ คน แปลว่าไทยแย่กว่ากลุ่มประเทศที่เจริญแล้ว สิบ เท่าครับ
เขายังมีเป้าหมายที่จะเพิ่มหมอเข้าไปอีก ให้อัตราส่วนเหลือเพียง หนึ่งต่อ สองร้อยสามสิบ คนเท่านั้น
แต่รัฐบาลนี้กลับไม่มีนโยบายเลยครับ
ยิ่งไปกว่านั้นครับความเหลื่อมล้ำในการจัดสรรทรัพยากรของหมอนั้นสูงมาก
มาดูตัวเลขกันนะครับว่าหมอต่อรายพื้นที่นั้นต่างกันมาก
โรงพยาบาลในกรุงเทพประมาณ หนึ่งต่อสี่ร้อย ถึง หนึ่งต่อหกร้อย ครับ
แต่ในต่างจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์ หนึ่งต่อ สามพัน
และโรงพยาบาลชุมชน หนึ่งต่อ หนึ่งหมื่นสามพัน คนถึง หนึ่งต่อ สองหมื่น คนครับ
นี่คือความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นแต่ไม่มีในแถลงนโยบายอีกแล้วครับ
ยิ่งไปกว่านั้นครับท่านประธานครับจากผลสำรวจของหมอ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน
โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์เมธีวงศิริสุวรรณขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ
ไม่เสียหายครับผู้ช่วยเลขานุการแพทยสภา
หมอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานหนักมากกว่า แปดสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ครับ
และกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานเกินไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์
และกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานทะลุไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ครับ
หรือประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อวัน
อย่างกว่านั้นครับคือบุคลากรจำนวนมากต้องควงกะหรือเรียกว่าควงเวร
ติดต่อกัน สามสิบหกถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง หรือ สอง วันเต็มๆ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนทำงานเสมือนทาสในเรือนเบี้ย
ผู้บริหารกระทรวงทำกับพวกเขาเหมือนเป็นหุ่นยนต์
ไม่มีชีวิตไม่มีมนุษยธรรม
ไม่แปลกใจเลยครับทำไมมีหมอตัดสินใจฆ่าตัวตาย
หรือเสียชีวิตเพราะทำงานหนักหรือเกิดอุบัติเหตุหลังจากออกเวรเสร็จแล้ว
เคยมีการพูดถึงพรบมาตรฐานการปฏิบัติงานสาธารณสุข
เสมือนนักบินว่านักบินไม่ควรบินเท่าไหร่
ก็เหมือนกันครับหมอไม่ควรทำงานเกินกี่ชั่วโมง
และมีกลไกในการควบคุมควบคุมบุคลากรในกรณีที่ต้องทำงานเกินมาตรฐาน

แต่สิ่งสิ่งนี้กลับไม่เกิดขึ้นจริงครับ
เป็นการพูดถึงเพื่อหยุดกระแสข่าวต่างๆที่เกี่ยวกับหมอฆ่าตัวตาย

และแน่นอนครับว่ารัฐบาลนี้ก็ไม่ได้เขียนไว้ในนโยบายของท่านเช่นเดียวกัน
ภาระงานไม่ได้ส่งผลแค่บุคลากรเท่านั้นนะครับ
แต่มันส่งผลต่อสวัสดิภาพของคนไทย
ผลการสำรวจครับพบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเคสที่มีการรักษาผิดพลาดนั้น
เกิดจากแพทย์พักผ่อนไม่เพียงพอ
และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเคสที่รักษาผิดพลาดนั้นคือทำให้คนไข้เสียชีวิต
และ แปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้คนไข้พิการครับ
สรุปครับไม่ใช่แค่หมอทำงานหนักจนตายเท่านั้น
แต่คนไข้ก็เสี่ยงตายด้วยเช่นเดียวกันครับ
แย่กว่านั้นครับมีคนไข้จำนวนมากเสียชีวิตคาโรงพยาบาล
เพราะว่าหมอไม่เพียงพอ
นี่คือข้อบ่งชี้ว่าระบบสาธารณสุขไทยนั้นกำลังล้มเหลวครับ
วันนี้ผมต้องขอถามไปยังรัฐบาลว่า
เราต้องรอให้หมอและคนไข้เสียชีวิตกันอีกกี่คนครับ
รัฐถึงจะออกแนวทางที่ชัดเจนพร้อมเป้าหมายที่เป็นรูปธรรม

ปัญหาที่สองครับคือเรื่องของค่าตอบแทนและสวัสดิการ
และกฎหมายคุ้มครองบุคลากรครับ
มีบุคลากรจำนวนมากอยากออกจากระบบ
แต่หลายคนยังทนทำอยู่เพราะคำว่าห่วงคนไข้
แต่รัฐบาลที่ผ่านๆมากลับไม่มีมนุษยธรรมต่อพวกเขาเลยครับ
รัฐทำตัวเป็นนายจ้างที่ไร้จิตสำนึก

หมอโรงพยาบาลรัฐผ่าสมองแปดชั่วโมงในเวลางานได้เงินศูนย์บาทครับ
แต่ถ้าเกิดท่านไปผ่านนอกเวลางาน แปด ชั่วโมง
ท่านได้ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ
ถ้าอยู่เอกชนได้มากกว่านี้เป็นสิบสิบเท่าครับ
วันเสาร์อาทิตย์หมอไปดูคนไข้ที่นอนโรงพยาบาล
รัฐไม่นับว่าเขาทำงานนะครับ
ไม่ให้เงินแม้แต่บาทเดียว

ค่าเสี่ยงภัยโควิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามพันแปดร้อย ล้านบาท
ทุกวันนี้รัฐยังไม่จ่ายเงินเขาเลยครับ

ก็หวังว่าจะมีเรื่องของค่าเสี่ยงภัยเข้าที่ประชุม
และขอให้คอรมออนุมัติงบกลาง
ช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนคุณหมอด้วยนะครับ

แต่ทราบไหมครับว่าเงินเดือนแรกเข้าของคุณหมอ
ได้แค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
ส่วนอาชีพอื่นๆได้น้อยกว่านี้มากครับ
เพราะส่วนใหญ่จริงๆแล้วมีสถานะเป็นลูกจ้างชั่วคราว
พยาบาลเทคนิคการแพทย์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
ผู้ช่วยพยาบาลได้ประมาณวันละสามร้อยกว่าบาทเท่านั้น

ถ้าวันหนึ่งเขาเหล่านี้แห่กันลาออกไปทำเอกชนกันหมด
เวลาคิดคำนวณงานภาระงานของเภสัชกร

เขาคิดจากการดูจำนวนใบสั่งยาเท่านั้นครับ
ส่วนงานอื่นที่ต้องทำนั้นเช่นงานในห้องจ่ายยาห้องผู้ป่วย
คลังยาและเวชภัณฑ์งานผลิตและงานคุ้มครองผู้บริโภค
รัฐไม่นับนะครับว่าเป็นการทำงาน
ถือว่าทำงานฟรีทั้งหมด
เทคนิคการแพทย์หลายคนโดนปลุกตอนตีสามครับ
เพราะคุณหมอจำเป็นต้องใช้แลบนะครับ

บุคลากรเหล่านี้งีบก็งีบกลับคาโต๊ะคาเก้าอี้
ความลำบากและการเสียสละของเขา

ว่าจะแก้ไขแต่ก็เงียบหายไป
เป็นเหมือนปัญหาที่ซุกใต้พรมอยู่เหมือนเดิม
ที่สำคัญครับบุคลากรเหล่านี้
ไม่ได้รับการคุ้มครองตามพรบคุ้มครองแรงงาน
เพราะมาตราสี่ของพรบคุ้มครองแรงงาน
มิให้บังคับใช้กับลูกจ้างภาครัฐ

และถ้าเกิดพวกเขาต้องการฟ้องภาครัฐ
พวกเขาไม่สามารถฟ้องที่ศาลแรงงานได้นะครับ
ต้องฟ้อง ฟ้องได้แค่สารปกครองเท่านั้น

เพราะว่าศาลปกครองไม่ใช่ศาลชำนาญพิเศษเหมือนศาลแรงงานครับ
กฎหมายที่เลือกปฏิบัติและลิดรอนสิทธิ์ของลูกจ้างภาครัฐแบบนี้
ท่านไม่คิดจะแก้ไขบ้างเลยหรือครับ
ไม่มีใส่ในนโยบายเลยเหรอครับ
สิทธิ์ของลูกจ้างภาครัฐหายไปไหนหมดครับ
ปัญหาที่สามครับคือปัญหาเรื่องของกฎระเบียบกพที่ล็อกโควต้าในการบรรจุครับ
ให้เล็กลงลดการจ้างงานภาครัฐ
แต่ในเชิงปฏิบัติรัฐไม่ได้คิดโควต้าจากหน้างานจริงครับ
ระเบียบกพครับมีจำกัดจำนวนโควต้าบุคลากรสาธารณสุขไว้ที่ประมาณ สองพัน คนต่อปีเท่านั้นครับ
ทำให้ไม่สามารถบรรจุคนตามความต้องการของหน้างานได้
แม้ว่างานจะหนักก็ไม่สามารถบรรจุคนเขาได้เพิ่ม
บุคลากรไม่พอและแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ของบุคลากรที่เป็นอาชีพพยาบาล
แต่รัฐบาลก็ไม่มีนโยบายในการแก้ไขปัญหาเรื่องเหล่านี้
ปัญหาที่สี่ครับคือปัญหาสังคมสูงวัยครับ
มีผู้สูงอายุกว่า สิบสอง ล้านคนที่รัฐต้องดูแล แต่ท่านเข้าใจหรือไม่สังคมสูงวัยหมายถึงจำนวนเคสที่ต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยขึ้น
มีเคสที่รุนแรงและเร่งด่วนมากขึ้นต้องใช้เวลาต่อเคสนานมากขึ้นหมอต้องมีความเชี่ยวชาญมากขึ้น
และไหนต้องหาเวลาไปพัฒนาองค์ความรู้ให้ทันสมัยรับมือกับโรคอุบัติใหม่อีก ภาระงานที่สูงขึ้นส่งผลต่อคุณภาพและขีดความสามารถในการให้บริการและนี่คือภัยคุกคามและเป็นระเบิดเวลาก้อนใหญ่ของระบบสาธารณสุขไทย
จะเกิดการแย่งชิงทรัพยากรในโรงพยาบาลเอกชน แข่งตัวกันซื้อบุคลากรจากภาครัฐเพิ่มมากขึ้น
คนที่เหลือในระบบจะน้อยลง คุณภาพการรักษาจะแย่ลง รักษาผิดพลาดมากขึ้น มีเคสที่เสียชีวิตมากขึ้น
สุดท้ายเราจะแยกกันหมดครับ
ภาพที่เราเคยเห็นในสมัยโควิดจะกลับมาอีกครั้ง
จะมีประชาชนนอนรอหมอตายคาโรงพยาบาลเพราะหมอไม่พอ
โรงพยาบาลต่างจังหวัดโดยเฉพาะในภาคอีสานจะวิกฤตก่อนที่แรก
และลามมายังโรงพยาบาลในกรุงเทพ
คนไข้จะใช้อำนาจและเส้นสายเพื่อแย่งชิงคิวของคุณหมอ
และคนจนคนไม่มีเส้นนอนรอนอนรอหมอจนเสียชีวิต
เพราะการบริหารระบบที่ล้มเหลวของภาครัฐ
สุดท้ายครับคำว่าหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าคงเป็นเพียงแค่ลมปากครับ
ถ้ามีคนเข้าไม่ถึงการรักษา
ท่านประธานครับนโยบายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยที่หาเสียงไว้ครับ
จะยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคบัตรประชาชนใบเดียว เลือกหมอเลือกโรงพยาบาลได้
ทำนัดออนไลน์ ห้าสิบ เขต ห้าสิบ โรงพยาบาล สถานชีวพยาบาล สถานชีวาภิบาล

แต่ไม่ว่าจะนโยบายไหนก็แล้วแต่ของท่านหนีไม่พ้นการพึ่งพาบุคลากรครับ
ซึ่งถ้าท่านไม่แก้ปัญหาที่ต้นตอนโยบายที่ท่านประกาศไว้จะกลายเป็นเพียงเพื่อการโฆษณา

วันนี้ท่านต้องคิดได้แล้วครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดนั้น
ท่านจะทำอย่างไรภายใต้ระบบสาธารณสุขที่เป็นอยู่แบบนี้
เพราะว่าท่านจะทำนาบนหลังของบุคลากรทางการแพทย์ต่อไปแบบนี้มิได้ครับ
ถึงเวลาแล้วที่เราต้องรักษาบุคลากรที่เราอุตส่าห์ปั้นเขาขึ้นมาให้อยู่ในระบบของเราต่อไป
ผมมีคำถามผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกและท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับว่า
ท่านคิดจะแก้ปัญหาเหล่านี้หรือไม่และจะทำอย่างไรเพื่อให้ออกจากวิกฤตนี้
ไม่ว่าจะเป็นการสร้างมาตรฐานการปฏิบัติงานสาธารณสุข

การให้ค่าตอบแทนบุคลากรอย่างเหมาะสม
กฎหมายคุ้มครองแรงงานที่ครอบคลุมลูกจ้างภาครัฐ
การลดการกระจุกตัวในโรงพยาบาล
สุดท้ายนี้ขอย้ำว่าการแก้ไขปัญหาดังกล่าว
ไม่ใช่แค่เรื่องของการทวงสิทธิ์ให้บุคลากรสาธารณสุขเท่านั้นครับ
แต่เป็นปัญหาของคนไทยทั้งประเทศ
ในฐานะผู้ใช้บริการด้วยเช่นกัน
เพราะสุดท้ายครับเราทุกคนต้องป่วย
เราทุกคนต้องเข้าโรงพยาบาล
ถ้าระบบไม่รอดเราก็ไม่รอดเหมือนกันหมดครับ